เสื้อลายลายนี่จ่ายเงินเรียบร้อยมาซื้อน้ำอยู่ดีดีนะฮะ
เขาหันมามองขวาปุ๊บนี่ไปตีศีรษะเขาเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวจะพยายามตีพนักงานด้วยนะคะคุณผู้ชมค่อยดูนะคะนี่ค่ะพนักงานหลบทันค่ะ
นี่เป็นมุมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่งด้วยนี่จะไปเอาเรื่องเขาอีกนะฮะ
ผู้หญิงคนที่ถูกตีศีรษะครั้งแรกเนี่ยต้องวิ่งหนีเข้าไปในเคาน์เตอร์ด้านใน

นี่เดินเข้ามาจะจะเอาเรื่องอีกเนี่ยแล้วก็โวยวายโวยวายอะไรก็ไม่รู้
ที่สำคัญครับเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเขาบอกพนักงานของร้านว่า
ไปเอาน้ำที่เขามาซื้อน้ำห้าแพ็คเนี่ยเอาขึ้นรถด้วยนะนี่จังหวะตรงนี้นะฮะนี่
ตบเขาเข้าไปนี่ฮะ แล้วจะไปเอาเรื่องเขาอีกนี่นี่ตรงพนักงานตรงนี้
จ่ายเงินแล้วนะฮะกำลังจะทอนเงินนะครับจนเขาต้องเดินหนี
ผู้หญิงที่ถูกตีที่ศีรษะคนแรกเนี่ยต้องเดินหนีเข้าไปด้านใน
นี่ฮะนี่เห็นไหมฮะ แล้วพอออกไปด้านนอกเนี่ยนี่ขับรถมานะครับ
ขับรถมาแล้วก็ไปบอกให้พนักงานเนี่ยเอาน้ำห้าแพ็คขึ้นรถด้วยนะ
เดี๋ยวถ้ามีภาพด้านนอกตรงนี้ฮะ คือพนักงานก็แบบ งงงว่าเฮ้ย
คุณไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยเหรอ คุณไปตบคนอื่นเขาแล้วจะทำร้ายพนักงานอีก
นี่บอกให้เอาน้ำขึ้นรถห้าแพ็คแล้วก็ขับรถออกไปอย่างหน้าตาเฉย
พนักงานก็ทำให้นะคะพนักงานก็ขนน้ำนะคะเห็นไหมคะ
คือตอนนั้นก็คงยังงงงกันอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พนักงานก็ยังขนน้ำให้นะ
สุดท้ายนี่เขาไปแจ้งความแล้วนะครับ นี่เป็นร้านค้าปลีกที่สาขาบ้านดงแคนใหญ่
อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงกว่า
วันที่ห้ากรกฎาคมนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงของพนักงานที่ร้านหน่อยนะครับ
บ่ายเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะหลังจากเกิดเหตุตอนสิบโมงกว่า
เข้าไปตรงนี้นะฮะที่เป็นผู้เสียหายไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับที่สพคำเขื่อนแก้ว
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบ
พบว่าผู้ชายคนนี้มีอาการป่วยทางจิตมีลักษณะอาการหูแว่ว
นี่นะฮะตำรวจบอกว่าจะนัดคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งผู้เสียหายแล้วก็ผู้ที่ไปทำร้ายเขามาเจรจากลายเกลี่ยกัน
กรกฎาคมที่สพคำเขื่อนแก้วนะครับ
แต่ว่าทางผู้หญิงที่เขาถูกทำร้าย

แต่ก็ยังมาตบเข้ามาแล้วจะเอาเรื่องเขาด้วย

ไม่รู้จะเป็นยังไงกันโอ้ครอบครัวต้องดูแลให้ดีกว่านี้นะฮะ